กำแพงเพชรอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับจ้ะ
ที่กำแพงเพชรเนี่ยโอ้โหที่นั่นนะครับนายกอบตเนี่ยเขาจัดพิธีเพื่อให้กำลังใจกับเหล่าบรรดาชาวบ้านคนในพื้นที่
ผมอยากให้ดูภาพบรรยากาศก่อนนี่เห็นไหมมากับพระ
พระก็มาปะพรมน้ำมนต์คือสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาก็มีความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
แล้วการมาประพรมน้ำมนต์แบบนี้ก็คือให้ชาวบ้านเขารู้สึกสบายใจ
ก็คือที่ตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับนายประดิษฐ์บุญนาเมืองนะฮะ
นายกอบตวังชะโอนเขาจัดกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่
นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะขึ้นรถกระบะและรถราง

ไม้เรียวแล้วจำแกได้ไหมท่าทางแบบนี้

ไล่ตีคนที่ไม่สวมไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย

ใครทำผิดมาแล้วก็เดี๋ยวโดนไม้เรียวเลยนะจะบอกให้
พอปะพรมน้ำมนต์ทั่วหมู่บ้านแล้วอีกหนึ่งพิธีที่ต้องทำ
ที่อื่นเขาไม่ทำแต่ที่นี่เขาทำคืออะไรไปดู

ไป เมื่อเรามีไฟ
ไป เออคุณคะไปมาเล่นรอบกองไฟค่ะ
นี่ครับพิธีสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุลหรือสวดเผาศพให้กับใครอะ

ให้กับนายโควิด สิบเก้า หรือเจ้าไอไวรัสโคโรนานี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
คือพิธีนี้ชาวบ้านและท่านนายกอบตเขาร่วมกันจัดขึ้นตามความเชื่อนะ
ว่าการสวดจะช่วยส่งเจ้าโควิด

ก็คือไล่ให้โควิดเนี่ยไปสู่พบภูมิในนรก
เออมันอย่ามาเกิดไปอีกเลยเพราะมันทำบาปทำกรรมให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเดือดร้อน
ไปในที่ของเจ้าเถอะ

ทำแบบนี้นะก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจอะเนาะ

กำแพงเพชรเขาไม่ได้ทำแต่เรื่องความเชื่ออย่างเดียว

จนทำให้จังหวัดกำแพงเพชร

ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด

ว่ามาตรการเขาดีการดูแลตัวเองเขาดี
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการทำพิธีเพื่อเรียกขวัญกำลังใจด้วย
เป็นการทำพิธีเรียกเสียงฮือหาได้เป็นอย่างดีเหมือนกับ